ไปคุยกัน เรื่องความรัก บางคนก็ มีผิดหวังบ้างบางคน ก็มีสมหวังแต่ว่าความรักนั้นมันสวยงามเสมอคุณผู้ชมคะถือว่ามันจะสร้างแบบว่าบาดแผลให้เราแต่เชื่อเถอะมันมีสิ่งดีๆในนั้นนะคะอย่างพี่ลูกหมีค่ะนางแบบของเราคุณผู้ชมค่ะแม้จะเคยผิดหวังจากความรักนะชอกช้ำกับชีวิตการแต่งงานมาแล้วแต่ว่าไค่ะ อืม สี อ่า ม่ท้อเรื่องความรักนะคะอืมพี่ลูกหมีค่ะบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะว่าพี่ใช้สิ่งเหล่านั้นน่ะมาเป็นบทเรียนในการเริ่มต้นครั้งใหม่ค่ะซึ่งรัก
ใหม่นี้กับเชฟหมูก็ศึกษาดูใจกันมาได้สองกว่าปีสองปีกว่าแล้วขออภัยแล้วก็อยากจะให้รักครั้งนี้ค่ะเป็นรักครั้งสุดท้ายที่เราเนี่ยจะจับมือดูแลกันไปตลอดชีวิตเลยระหว่างที่สัมภาษณ์เรื่องความรักค่ะบอกเลยว่าพี่ลูกหมีนะดูมีความสุขค่ะแบบว่าโลกทั้งใบมันเป็นสีชมพูจังเลยงานนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐก็เลยขอถามต่อเลยแล้วต
แบบนี้ถ้าเขามาเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานเนี่ยพร้อมจะตอบแบบว่า say yes เลยหรือเปล่าคะแบบนี้ไปฟังคำตอบจากพี่ลูกหมีกัน
ค่ะ ถ้าพร้อมคุกเข่าขอแต่งงานให้สินสอดเยอะก็ แซวเล่นแซวเล่น
ตอนนี้อายุสี่สิบสี่แล้วนะคะเรื่องมีน้องบางคนก็เชียร์
แต่ส่วนตัวเองจริงก็คือ กว่าเราจะคลอดกว่าจะท้องเนาะสี่สิบห้า สี่สิบหกคลอด
ลูกห้าขวบเราห้าสิบเอ็ดกลัวจะเลี้ยงไม่ไหว
ก็เดี๋ยวรอดูอีกสักปีสองปีก็ได้ค่ะว่าจะเป็นยังไง โอ้โหสี่ สิบกว่าแล้วแต่ว่ายังดูแข็ง แรงอยู่เลยนะเอ่ อนะคะเชฟหมูเขาดูเป็นคนอบอุ่นดีเนาะคบ เชฟแบบ เนี้ย อืม อืม ใชใช่ ค่ะ อืมก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่เอามาฝากกัน